ระทึกเมื่อเย็นนี้นะฮะที่โรงเรียนเลิก
แล้วรถตู้รับส่งนักเรียนนะครับพุ่งตกลงไปในคลองนักเรียนสิบสองชีวิตเนี่ยนะฮะ
โอ้โหหนีตายกันออกมาแต่มีฝาแฝดคู่หนึ่งคุณพระพร
เป็นฮีโร่ในการช่วยเพื่อนให้รอดชีวิตมาได้ไปดูเหตุการณ์นั้นกันก่อน
น้องน้องคนนั้นหรือเปล่าอันนั้น อันนั้นนักเรียนหรือเปล่า ต้อง
น้ำอะ ต้องขวดน้ำนักเรียนหรือเปล่า
ช่วยหน่อยเร็ว
เวลาประมาณนี้เลยนี่แหละเวลาประมาณนี้ของเมื่อวานนี้เนี่ยฮะ
เกิดเหตุนี้คุณผู้ชมครับรถตู้พุ่งลงมาในคลอง๓
ที่คลองหลวงปฐุมธานีนะครับแล้วมีเด็กนักเรียนนั่งมาสิบสองคนเต็มรถน่ะ
จู่ครับรถไม่เบรกเลยนะฮะพอถึงทางแยกนะครับ
แทนที่จะชะลอหรือจะขึ้นสะพานก็ข้ามไปไม่แล้วครับพุ่งพลวดลงคลองตรงนี้เลยนะฮะ
ชาวบ้านมาช่วยกันนักเรียนต้องช่วยเหลือตัวเองในการเอาชีวิตรอดครับ
ไปถามนายสุริยาจีนประชานะครับอายุสี่สิบหกปีเขาเป็นคนขับรถนะ
รับว่าขับรถมาจากโรงเรียนหอวังปฐุมธานียังไม่ได้ส่งใครเลยสักคนหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าเขาวูบเขาวูบนะเขาไม่ได้หลับในนะเนี่ยครับ
พี่ไม่ว่าวูบหรือหลับในผมว่ามันอันตรายเท่ากันนะพี่
ถ้าพี่ขับแบบเนี้ยนะตกลงไปแบบเนี้ยทีมข่าวไปคุยกับน้องไอโฟน
กับน้องพันธุ์ครับเป็นฝาแฝดที่ผมว่าเรียนอยู่ชั้นมห้าอยู่ในรถคันนี้
ฟังน้องเขาเล่าแล้วจะตกใจน้องเขาเล่าบอกว่าโอ้โหพี่
รู้สึกผิดปกติแล้วที่รถมันขับเร็วนะครับเพราะปกติรถโรงเรียนจะขับช้าใช่ไหม
อะใช่เองพูดถูกเขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วเห็นอะไรรู้ไหมครับ
คุณผู้ชมคุณพระราพรนะ เห็นคนขับก้มหน้าลงไม่รู้สึกตัวแล้วอะ ค่ะ อ้าว
เออเป็นอย่างนั้นเลย เอามือสะกิดคน ขับนะครับ ค่ะ อื้อ ฮือ
เอามือสะกิดคนขับไม่ทันแล้วแล้วจากนั้นก็เลยเอามืองัดกระจก
แต่รถพุ่งลงน้ำซะก่อน เนี่ยฮะโอ้โหตกใจกลัวมาก อืม
เอามือเนี่ยทุบกระจกรถออกมานะจากนั้นก็ช่วยน้องที่ว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ มีน้องที่ว่ายน้ำไม่เป็น โอ้โหตรงนี้สำคัญนะคะ
ถ้าเรื่องนี้มันไม่ตกริมคลองมันพุ่งไปกลางคลองหน่อย
อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหลูกเขาฝากชีวิตไว้กับท่าน
เหตุการณ์นี้เขาเจ็บที่ข้อมือเพราะไปทุบกระจกช่วยเพื่อนนี่แหละ
แล้วก็กินน้ำเข้าไปหลายอึกเลยอะไหนเล่าสิลูก
ตอนแรกผมสะกิดไปนิดเดียวครับแต่พอมันใกล้ถึงแล้วผมก็แบบ
ตบตบพี่เขาเลยตบที่ตัวพี่เขาเลยครับแต่ว่าเออ
พี่จะตกน้ำแล้วจะตกน้ำแล้วแล้ว พี่ที่อยู่ข้างๆผมครับ อืม
เขาก็แบบตะโกนในรถบอกว่าระวังครับแบบเสียงดังเลยครับ
แล้วก็นั่นแหละครับแล้วก็ตกลงไปตื่นมาอีกทีตอนที่เขาแบบอยู่ในน้ำแล้วครับ โอ้
แล้วหลังจาก ตื่นมาตอนที่แบบนักเรียนออกมากันหมดแล้ว
มันจะล็อกเลยครับมันเปิดไม่ได้
ให้มันออกครับ แล้วก็ให้น้องออกไปก่อนครับ อืมค่ะ
คือจังหวะทุบกระจกนี่ก็สำคัญเลยค่ะ
ก็ทำให้ออกมาจากรถได้นะคะเด็กนะคะ

ด้วยคุณผู้ชมตำรวจสภคลองหลวงนะครับ
เรียกตัวนายสุริยาคนขับรถไปสอบปากคำหาสาเหตุของอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็จะรอผลการตรวจนะครับจากแพทย์ด้วยนะฮะ
ว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยบาดเจ็บขั้นไหนอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่าจะได้แจ้งข้อหาถูกแต่เบื้องต้นเข้าข่ายแล้วล่ะ
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บครับ
เรื่องสำคัญเลยนะคะเนี่ยเด็กสิบสองคน นะคะ